ถ้าเขาบอกกันว่าแม่สามีกับลูกสะพ้ายคือไม้เบื่อไม้เมาที่มักจะมีปัญหากันบ่อยครั้ง
แม่ยายกับลูกเขยก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ
มุกดาหารค่ะแม่ยายรักลูกเขยมากนะ
ลูกเขยออกไปกินเหล้านานแล้วกลัวจะเมามากไปตามกลับบ้าน
ทำลายข้าวของขู่จะฆ่ายกครัว
แม่ยายเลยต้องแจ้งตำรวจจับอะค่ะ
คงไม่ไหวนะถ้าลูกเขยอยู่แบบนี้
ทีวีใช่ไหม ทีวีก็พังกระจกหน้าบ้านนี่แตกละเอียดยับเยินอย่างนี้เลยค่ะ
แม่ยายที่ว่าก็คือนางพรเพชรอักษีอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
ไปโรงพักษพเมืองมุกดาหารเลยไปแจ้งความลูกเขยตัวเอง
นายปริญญาสมุทรสาครวัยสามสิบห้าปี
แม่ยายบอกฉันทนไม่ไหวแล้ว

ไอ้เราก็เป็นห่วงเห็นออกไปกินเหล้านานแล้ว
กลัวจะเมาหนักมากไปตามให้กลับบ้าน

กลับมาถึงบ้านเอาปืนทุบกระจกประตูหน้าบ้านจนแตกละเอียด
ทุบทำลายข้าวของในบ้านทีวงทีวีนี่ร่วงกระจายหมดเลย
น่ากลัวที่สุดชักปืนขู่จะฆ่าทั้งพ่อตาทั้งแม่ยาย

เธอเล่านะบอกว่าเลี้ยงลูกเขยอยู่อย่างสุขสบาย
ลูกเขยไม่มีเงินนี่ก็ให้เงินใช้
ลูกเขยเป็นคนใจร้อน
แล้วก็ชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับลูกสาวอยู่บ้าง
แต่เราก็เข้าใจว่าเออตามภาษาสามีภรรยา

แม่ก็ทนไม่ไหวแล้วแม่เลยต้องแจ้งความ
ใจร้อนมาขับรถหนีมัน ทุบโทรศัพท์เมียมัน มันมันด่าแม่
อย่ามายุ่งเรื่องของกูมันวะกูจะไปฆ่ามันกูจะไปฆ่า นี่ค่ะเป็นใครใครไม่แจ้งความอะคะคุณแม่เล่าให้ฟังสรตะค่าเสียหายนะคะ
จกประตูหน้าบ้านที่แตกละเอียดเนี่ย ห้าพันแปดร้อย บาท ทีวีหนึ่งเครื่องที่ลงไปนอนพับภาพอยู่กับพื้นแล้วเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาท รวมแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะกับความเมาของลูก
รักษาตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
เพราะตัวเองก็ถูกกระจกจากประตูหน้าบ้าน
ตำรวจก็เลยไปคุมตัวสอบปากคำนะคะ

ในรถมีปืนบีบีกันอยู่สองกระบอกนะคะ
แล้วก็มีดาบซามูไรอีกหนึ่งเล่มด้วย

เกิดคุณเมามาแล้วอาวุธเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไปก่อเหตุอะไรขึ้นเนี่ยอันตรายมากเลย
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะคะแล้วก็เอาตัวไปคุมขังที่โรงพัก
อาวุธปืนเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่า
เป็นบีบีกันหรือเป็นปืนชนิดไหน

ส่วนภรรยาของคนก่อเหตุนะคะก็คือลูกของแม่ยาย

คุยกับญาติญาติแล้วบอกครั้งนี้ไม่เอาแล้ว
จะไม่อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วขอเลิก
ขู่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เขาแบบนี้เขาขอเลิกแล้ว

ล่าสุดพ่อแม่ของฝ่ายสามีมาเจรจา
ขับรถมาเจรจามาพูดคุยกันเลยบอกขอโทษนะ
เดี๋ยวยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้เอง

ส่วนเรื่องว่าทำร้ายแม่ยายที่ว่าจะไปขู่ฆ่าอะไร

ลูกเขยเข้าใจว่าจะถูกไล่ออกจากบ้านก็เลยโวยวาย
ฝากขอโทษพ่อตาแม่ยายมาด้วย
ส่วนเรื่องที่ว่าลูกสาวบอกไม่เอาแล้วใช่ไหม

กลับมาคืนดีกันนะนะครับ